ส่วนเรื่องราวของสองสามีภรรยานะคะพี่ลิเดียกับพี่แมททิว
หลังจากที่เราได้ทราบข่าวดีกันไปนะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทั้งพี่แมททิวทั้งพี่ลิเดียเองเนี่ย
ก็ได้กลับมารักษาตัวพักฟื้นนะอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
หลังจากที่หายป่วยจากโควิดสิบเก้าแล้วก็มีการปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด
ตามที่แพทย์สั่งมาเลยในการดูแลการใช้ชีวิตประจำวันเมื่อสามวันก่อนนี่คืออยู่บ้านเรียบร้อยละสามวันนะคะ
เป็นการรวมตัวเฉพาะกิจนะคะซึ่งมีพี่แมททิวพี่ลิเดียร่วมอยู่ในภาพนี้ด้วย
โดยทั้งหมดเนี่ยเดินทางไปพบแพทย์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะตรวจเชื้อตรวจเลือดแล้วก็ตรวจร่างกาย
เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นั่นเองให้เป็นแนวทางในการรักษาผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อต่อไปค่ะ
เหมือนเป็นกรณีศึกษาเลยทั้งนี้นะคะยังเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ด้วยเนาะ
ก็คือทุกคนที่กลับไปเขาปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดกันด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ในไลฟ์ของมิสเตอร์ป๋องเองเนี่ยนะยังเผยถึงผลการรักษาแมทธิวกับลิเดียด้วย
บอกว่าขณะนี้ผลตรวจทั้งแมทธิวและลิเดียนะคะสุขภาพแข็งแรงดีและทั้งคู่ยินดีที่จะให้ทีมแพทย์ได้ใช้ตัวเองเป็นกรณีศึกษาในการรักษาในอนาคตด้วยนะคะ
คนเนี่ยโอ้โหเข้ามาแสดงความยินดีเยอะแยะมากมาย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราติดต่อผ่านไปยัง
ผู้จัดการส่วนตัวของพี่ลิเดียนะคะ ก็ได้รับการชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่า
ตอนนี้ทางคุณหมอให้รอผลก่อน
ซึ่งไม่ทราบไม่แน่ใจว่าผลจะออกวันนี้หรือเปล่านะ